คุณผู้ชมพาคุณผู้ชมไปดูที่ลำปางกันหน่อยค่ะ
เขาไปเจอคัมภีร์ใบลานที่อายุน่าจะไม่ต่ำกว่าเจ็ดร้อยปี
คือเก็บเอาไว้อยู่ในหีบไม้โบราณเนี่ยนะคะ
มีจำนวน ห้าพัน ผูกหรือว่า ห้าพัน เล่มนั่นเอง

คัมภีร์ใบลานที่บอกว่าอายุเจ็ดร้อยกว่าปีเนี่ย
มันมีสูตรยารักษาโรคมีบทสวดมนต์มีพระคาถา
คือเก็บรักษาเอาไว้ในหีบไม้โบราณ
ข้างในเปิดดูเนี่ยมีคัมภีร์ใบลานอยู่ ห้าพัน ผูก
ก็คือ ห้าพัน เล่มนั่นเองนะคะ ใช่ อยู่ในอาคารโรงเรียนพระปริยัติธรรมอริยศาสตร์ คุณสุดยอดเลยอะ
วัดบ้านหลุกที่ตำบลนาครัวอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปาง
ซึ่งเจ้าอาวาสวัดบ้านหลุอย่างพระครูไพโรธตติยกิจเอ่อยัต พระครูไพโรธยติกิจ
ก็บอกว่าคัมภีร์โบราณเหล่านี้ถือว่าเป็นสิ่งล้ำค่านะ
มันมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์เป็นภูมิปัญญาพื้นบ้าน
สืบทอดมาตั้งแต่โบราณนะคะแล้วดูตัวหนังสือที่เขียนสิเห็นไหม
ทำไทยพ่ายหลายผูก เออส่วนทางด้านในอำเภอแม่ทะ
อย่างนางสุรีมาปลูกเขาก็มาร่วมมาดูคัมภีร์โบราณเนี่ย
บอกว่าถือว่าวัดบ้านหลุกมีคัมภีร์ใบลานโบราณมาก

แล้วที่ผ่านมาก็มีพวกสถาบันการศึกษาหลายต่อหลายแห่ง
เข้ามาศึกษาเข้ามาเรียนรู้ถ่ายภาพพวกอัคระข้อความต่าง
เป็นไมโครฟิล์มจะเก็บเอาไว้อีกทางหนึ่งด้วย
แล้วนอกจากคัมภีร์โบราณแล้วค่ะคุณผู้ชม
ที่วัดบ้านหลุกก็มีกุฏิพระที่สร้างด้วยไม้ทั้งหลัง
มีภาพแกะสลักซุ้มประตูที่มันมีลวดลายสวยงาม
เสาไม้ร้อยเอ็ดต้นสร้างมาตั้งแต่ปี สองพัน
ทางอำเภอแม่ทะเนี่ยนะคะก็สนับสนุนให้เป็นพิพิธภัณฑ์พื้นบ้าน
ตามเจตนารมณ์ของชาวบ้านนะคะ